ก็คือไม่ได้เสพยาเสพติดก็เลยมีอาการอยากยา

ทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็เอาค้อนมาทุบหน้าผาก
พ่อบังเกิดกล้าวตายอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะคะ

แต่ว่าสรุปสุดท้ายตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองค่ะ
ตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งศพนะคะ
ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่หกอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

พอตำรวจไปถึงไปพบศพนายพินล้อมเวียงอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าประตูห้องใต้ถุนบ้าน
ตรวจสอบสภาพศพพบว่าหน้าผักยุบมีเลือดเต็มใบหน้า

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
อกจากนี้พบค้อนเหล็กอยู่ในห้องผู้ตายหนึ่งอัน
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
ส่วนใต้ถุนบ้านเข้าของพังเสียหายกระจัดกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
นายเวียรพัฒน์ล้อมเวียงอายุสามสิบสองปีเนี่ยเป็นลูกชายของผู้ตาย
ในขณะที่ตำรวจไปถึงบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่บ้านนะคะ
ทำให้ตำรวจสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
เนื่องจากนายวีรพัฒน์เป็นผู้ติดยาเสพติดอย่างรุนแรง
และมีอาการคลุ้มคลั่งตลอดเวลา
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากญาติที่อยู่บ้านใกล้กันด้วย
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายได้ยินเสียงพ่อลูกทะเลาะกัน
แต่ไม่มีใครสนใจเพราะว่าทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำ
คาดว่านายวีรพัฒน์อาจจะอารวาสทำร้ายพ่อของตัวเอง
โดยหลังจากเกิดเหตุเขาก็หายตัวไป

บอกว่าชุดสืบสวนสพประจันตคาม
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวลูกธรพีที่มีชื่อว่านายเวียรพัฒน์ไว้ได้นะคะ
ขณะที่กำลังหลบหนีไปที่หมู่บ้านบ้านหอย
และกำลังนำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ